แต่นายอัจฉริยะก็ไปเชื่อมกับอีกเรื่องหนึ่งนะคะ

ลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทกาญจนบุรี

ไปยื่นเรื่องที่กระทรวงศึกษาธิการ
มีคลิปเสียงคล้ายเสียงครูปรีชาเอาไปมอบให้

ก็ถูกครูปีชาถูกดำเนินคดีหลายเรื่อง
มันควรจะตั้งคณะกรรมการสอบวินัยไหม
ควรจะพักการทำหน้าที่เป็นครูไหม

ถูกย้ายไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

ทีนี้เราก็เลยตรวจสอบให้คุณผู้ชมว่ามันจริงไหม
สาเหตุที่ครูปรีชาถูกย้ายเนี่ยมันเรื่องอะไร

นายอันนันต์กัลปะศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรี
ออกมาบอกว่าครูปรีชาถูกย้ายจริง
ก็ย้ายไปที่สพมเขตแปดราชบุรีกาญจนบุรี
มีผล สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาจริงๆ
สพมเขตแปดเขาส่งหนังสือแจ้งมาว่า
มีการตั้งคณะกรรมการสอบครูปรีชา
เรื่องการผิดวินัยข้าราชการ
และทางคณะกรรมการลงความเห็นว่า
ครูปรีชามีความผิดวินัยร้ายแรงค่ะ
เขาก็ส่งเรื่องไปที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด

แล้วก็ให้ทางศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรี
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริง
ดังนั้นสาเหตุที่ครูปรีชาถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวน
ผิดวินัยร้ายแรงหรือไม่ในครั้งนี้
เนื่องจากว่าครูปรีชาถูกดำเนินคดีในความผิดสองข้อหาค่ะ

แจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จ
แกล้งให้ผู้อื่นรับโทษทางอาญา
สนับสนุนเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ซึ่งคำสั่งย้ายก็มีผลไปตั้งแต่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมา
ครูปรีชาก็ต้องไปช่วยราชการไปทำงานในโครงการค้างเก่า
เรื่องของการพัฒนาการศึกษาในเขตพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ
ที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์กาญจนบุรีค่ะ
ศึกษาเขตแปดแล้วนะครับว่า ได้ตั้งกรรมการ สอบสวน ไม่ร้ายแรงไปแต่เมื่อสอบสวนแล้วเห็นว่ากรณีดังกล่าว เป็น ความผิดวินัยอย่างร้ายแรง ส่วนเรื่องของการตั้งคณะกรรมการสอบสวนนั้นนะคะ
ศึกษาธิการจังหวัดเขากำลังตั้งคณะกรรมการขึ้นมา

คำสั่งวันนี้แล้วสี่กรกฎาคมเนี่ย
จะมีการประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด
มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานก็จะนำเรื่องนี้ล่ะค่ะ
เรื่องย้ายครูปรีชาเข้าเป็นหนึ่งในวาระการประชุม
เพื่อให้คณะกรรมการเขาร่วมกันพิจารณาว่า
เห็นด้วยกับแนวทางนี้ไหมมีข้อเสนอแนะอย่างอื่นไหม
เช่นจะต้องถึงขั้นให้พักราชการไว้ก่อนเลยไหม

เดี๋ยวเขาจะไปหารือกันในที่ประชุมสี่กรกฎาคมนี้นะคะ
พรุ่งนี้ครูปีชามีต้องไปศาลนี่นะคดีที่ฟ้อง นายอัจฉริยะไว้

ปล่อยคลิปส่งคลิปเสียงเดี๋ยวนักข่าวคงได้เจอคงได้ถาม
ว่าตกลงเออครูย้ายแล้วครูไปทำอะไรที่ไหนยัง

จะได้ไปร่องแพร่กันหรือยังยังติดใจไง